ไปดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายคนนี้ทะเลาะกับเมีย

พอโมโหเสร็จปั๊บเอามีดเนี่ยแทงเมีย

แต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานี่คือตอนเกิดเหตุ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ฝ่ายชายเนี่ยมาเข้ามอบตัวแล้ว

กรณีที่นายอนุสรเสาหมื่นครับอายุสามสิบสองปีเป็นผู้ต้องหานะครับ
ใช้มีดแทงนางสาวจุรีพรคำสาอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ

ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณชายโครงซ้าย
ใกล้กับราวนมอาการเธอสาหัสนะฮะ
เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ในชุมชนรถไฟสามัคคีตำบลวัดตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หลังก่อเหตุอนุสรหนีหนีไปก่อนเลย
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารองผู้กำกับการสืบสวนสพแม่ปิงนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าอนุสรติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วนะ
ตำรวจจึงควบคุมตัวมาดำเนินคดีก็สอบสวนอนุสรผู้ต้องหาเนี่ย
ให้การโดยอ้างบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ดื่มสุราอยู่ด้วยกันเนี่ย
แล้วทะเลาะกันทะเลาะกันเขาบอกว่าอ้างว่านะภรรยาทำร้ายเขาก่อน
ด้วยความโมโหใช้มีดแทงเพื่อป้องกันตัวครับนะฮะ
แต่ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธนะจะไปขอสู้คดีในชั้นศาล
เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ให้ประกันตัว
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
ส่วนอาการของนางสาวจุรีพรเป็นยังไงบ้างล่ะ
ตอนนี้เธอยังสาหัสครับคุณผู้ชมยังสาหัส
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แพทย์ตอนนี้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
หากนางสาวจุรีพรเสียชีวิตตำรวจก็จะแจ้งข้อหา
เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะเธอสาหัสอยู่นะครับ
ตรวจสอบประวัติอนุสรหน่อยเพิ่งออกจากเรือนจำได้ไม่นานครับ
หลังจากออกมาก็ไปอยู่บ้านที่กรุงเทพมหานครกับพ่อเขา
เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านหลังที่เกิดเหตุประมาณสักเดือนเสร็จ
กระทั่งมาก่อเหตุแทงภรรยานี่แหละ

อยากรู้ว่าแหม่ครอบครัวนี้เป็นยังไงนะฮะ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากอนุสรมาอยู่ในชุมชนเนี่ยนะครับ
ผู้ต้องหากับภรรยาก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
คล้ายนะคล้ายข้อมูลบอกคล้ายมีอาการทางประสาท
ชาวบ้านก็กลัวแต่ไม่กล้าทำอะไรเนื่องจากเป็นลูกของอดีตผู้นำชุมชน
แล้วก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกับยายของตัวเอง
เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยขอเงินยายแล้วไม่ให้นะครับ
แล้วบุกเข้าไปหายายในบ้านพยายามทำร้ายทำให้ยายต้องไปแจ้งความดำเนินคดีไงนะครับ
กระทั่งวันเกิดเหตุภรรยาวิ่งหนีออกมาล้มอยู่หน้าบ้าน
คนเห็นเหตุการณ์นะฮะก็เข้าอย่าไปอย่าไปช่วยห้ามนะครับ
แม่ถ้าคนไม่มาช่วยห้ามก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไป
ขอให้ผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยปลอดภัยก็แล้วกันนะฮะตอนนี้ยังสาหัสครับ ค่ะ